เรือโดยสารคลองแสนแสบครั้งสุดท้ายที่เคยนั่ง

ถ้าหากว่าคุณเคยนั่งก่อนปลายปีที่แล้วนะครับ
ตอนนี้อยากแนะนำว่าลองหาโอกาสไปนั่งดูใหม่

เรือโดยสารคลองแสนแสบในวันนี้เปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ
ที่นั่งก็ปรับใหม่จุคนได้มากขึ้น

คุณลินดาอุตมะนะครับลงไปสำรวจด้วยตัวเอง

ปรับปรุงโครงสร้างหลังคาให้สูงขึ้น
ทำบันไดขึ้นลงกว้าง หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
มีทางขึ้นลงตรงกลางเรือซ้ายขวาจุดเดียวพร้อมราวจับ

ส่วนหลังคาก็มีช่องระบายอากาศเปิดปิด
ทำจากพลาสติกผสมไวนิล

ทำที่ว่างตรงกลางสำหรับยืน
ด้านใต้ท้องเรือใส่โฟมให้เรือลอยได้

พนักงานสามารถพยุงเรือให้เทียบท่าได้ทันท่วงที
เวลานั่งไหล่ผู้โดยสารอยู่ตรงกรอบกาบเรือพอดี

รวมทั้งติดตั้งแผ่นพลาสติกใสแข็งแรง

ป้องกันน้ำกระเด็นใส่ผู้โดยสารด้วย
เรือคลองแสนแสบแบบใหม่บรรทุกผู้โดยสาร
เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ คน

และยืนประมาณ ยี่สิบถึงแปดสิบ คน
จากเดิมบรรทุกได้ หนึ่งร้อย คน

ยืนอีก สิบถึงยี่สิบ คน
จากการสอบถามผู้โดยสารหลายท่านนะ

มันขึ้นลงมันเร็วก็จริง

เพราะว่าขึ้นมายืนทั้งลำ
เช่าที่ของเราเช่าที่เช่าที่ที่เก็บค่าโดยสาร

ต้องทดลองหลายหลายหลายหลายหลายครั้งหลายหลาย หลายส่วนนะครับ
แล้วก็ทดลองตั้งแต่ว่าการทรงตัวของเรือ
ถ้าเกิดเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่แล้วอะ
เรือจะทรงตัวได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่า

ประชาชนที่ใช้บริการเรือคลองแสนแสบแบบใหม่ต่างบอก

หลายคนดูแล้วว่ามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น

มันจะมีช่วงกลางที่จะเป็นช่อง
ว่างๆตรงตรงห้องเครื่องอะค่ะแล้วจะมีคนมายืนเยอะๆๆๆแล้วก็ตรงส่วนที่นั่งก็คือจะได้นั่งอย่างเดียวใช่นั่งยาวไปเลย มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นครับว่ามีทางเดินที่เป็น เป็นสัดส่วนขึ้นแล้วไม่ต้องแบบปีนข้ามไปข้ามมาเพราะว่ากลัวตกอีกแล้วฮะครับ เรือคลองแสนแสบแบบใหม่

หากมีเรือที่ชำรุดจนเป็นอุปสรรคต่อการเดินเรือ
ก็จะนำเข้าซ่อมแซมในอู่ต่อเรือทันที
ส่วนอัตราค่าโดยสารเรือยังคงอัตราเดิม
หลังขยับขึ้นมา หนึ่ง บาทตั้งแต่ต้นปี
เริ่มที่ เก้า บาทถึง สิบเก้า บาท
และปัจจุบันให้บริการประชาชนเฉลี่ย
สี่หมื่นห้าพัน คนต่อวัน ภายในเดือนนี้นะคะ เรือแสนแสบ
แบบใหม่ก็จะเปิดให้ใช้บริการด้วยกันสี่ลำค่ะ และในอีก สี่ ปีข้างหน้านะคะ เรือแสนแสบรูปแบบใหม่แบบนี้นะคะ ก็จะเปิดให้ใช้บริการ